อุ๊ยเดี๋ยวเอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ

เอาใบเปลี่ยนชื่อมาให้นักข่าวดู
กัญชารำจริง
ชื่อคุณพัทรพงศ์อายุสามสิบสองปี
อยู่บ้านเลขที่สี่เก้าเก้าทับ
เขาก็เป็นคนจังหวัดบุรีรำอย่างที่บอก

นบตะลุงผมก็เปลี่ยนเป็นกัญชามรำ
พี่ก๊อฟแล้วดูเสื้อที่เขาใส่นะเสื้อดำเนี่ย

ก็มันจะมีใบอยู่ใช่ไหมครับ

นามสกุลนี้เขามีสตอรี่นะ
ไม่ได้แบบไก่กาตั้งเองอะไรใดนะคุณผู้ชม
คุณพัทรพงศ์บอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะ
ผมไม่ได้ตั้งใจจะเปลี่ยนให้เป็นกัญชาลำเลยนะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้นะผมจะเปลี่ยนเป็นกิติเลิศวนิชกุล
แต่เขาบอกว่ามันซ้ำมีคนเอาไปแล้ว

ก็เลยบอกโอ๊ยไม่เป็นไรมันใช้ไม่ได้ใช่ไหม

มีการปลดล็อกกัญชา

ก็เลยถามเดี๋ยวนะคุณพัทรพงศ์คุณถามภรรยาคุณหรือยัง

แล้วก็ให้ภรรยาไปค้นดูความหมายก่อนที่จะไปแจ้งเปลี่ยน
ก็เลยไปถามภรรยาชื่อว่าคุณดานุยาดา
นามสกุลเก่าของภรรยาเนี่ยวิโสรำอายุยี่สิบเจ็ดปี
มีคำว่ารำอยู่ มีคำว่ารำอยู่บอกว่า
ก็อยู่กับสามีมาประมาณปีครึ่งตัดสินใจมีลูกด้วยกัน
แต่ตัวเธอเป็นคนสายมูอยู่แล้ว
ก็เลยนั่งเอานามสกุลมาวิเคราะห์ตัวเลขกันอย่างนั้นอย่างนี้นามสกุลสามีตัวเลขมันไม่ค่อยดี

มันก็ไม่ค่อยดีแล้วมันก็ไม่เข้ากับชื่อของเธอเองด้วย

มันไม่ค่อยเข้ากันก็เลยอะคำนวณไปคำนวณมาเฮ้ยกัญชาลามันเข้าฮะ
ตัวเลขมันได้ก็เลยยอมให้เปลี่ยนเอาไปฟังเสียงหน่อย
ก็เลยได้นามสกุลนี้ กัญชาลำหนูก็ว่าพอดี กัญชาลำรู้สึกยังไง
ขำแตก ตอนแรกก็ขำๆแล้วพอมาดู
ผมอยากรู้เหมือนกันนะกัญชารำความหมายมันแปลว่าอะไรเนาะเขาบอก
เธอบอกว่าลูกสาวเดี๋ยวจะคลอด๒๒นี้
ยังไม่มีชื่อจริงแต่ชื่อเล่นคือน้องปอ

แต่นามสกุลคือลูกสาวก็คลอดมา

ก็คือเป็นกัญชารำเลยเขาบอกว่าก็น่ารักดี
นามสกุลใหม่มันก็ลงตัวตัวเลขมันก็โอเคอะไรอย่างนี้
ตอนจะ เปลี่ยนนี่เขาสูบกัญชามาก่อนเลยนะคุณ เก๋ๆดี
ไม่รู้เหมือนกันแต่อย่างที่น้องดอมบอกเสื้อเขาก็มีมีใบอยู่